ข่าวเย็นไทยรัฐครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ผมเห็นข่าวคุณโอบะเสียงเหน่อ
ไปเยี่ยมและไปมอบความช่วยเหลือให้กับคุณยอดนครนายกอยู่เลย
ยังมีการแห่เกาเท้ากันอยู่เลย
คิดไม่ถึงครับว่าวันนี้จะมีข่าวนี้
คุณยอดนครนายกนะครับยอดตลกยุคหนึ่งของเมืองไทย
ท่านเสียชีวิตแล้วด้วยอายุ เจ็ดสิบสาม ปีฮะ
คือท่านป่วยแบบนี้มาสักสามปีกว่าแล้ว
ยอดนครนายกหรือว่าชื่อจริงคือคุณสมัครประเสริฐผลครับตลกชื่อดัง
ท่านจากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบสาม ปีครับที่บ้านพัก
ในพื้นที่ตะบนพรมณีอำเภอเมืองนครนายก
หลังจากยอดนครนายกเสียชีวิตนะครับคือพระหม่อมเหยินเพื่อนสนิทเลยนะ
เดินทางไปเยี่ยมพอดีแต่ปรากฏว่าเพื่อนรักเสียชีวิตไปซะก่อนครับ
แต่ครอบครัวบอกว่าพระหม่อมเหยินมาก็ดีแล้ว
จะได้เป็นคนจูงศพยอดนครนายกฮะโอ้โหความตั้งใจเปลี่ยนไปเลย
ครอบครัวบอกว่าเมื่อวานนี้คุณท็อปคุณไทยก็มาเยี่ยมนะครับ
บอกว่าจะพาไปดูแลที่บ้านสุขสุดท้ายนะครับ
มีนัดกันว่าจะมารับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมตอน สิบเอ็ด โมงนะครับ
แต่พอทางครอบครัวถามว่าจะไปไหม คุณยอดบอกว่าไม่ไปหรอก
อยากอยู่ที่บ้านนี้มากกว่านี่ครับเนี่ยฮะตอนที่ผมพูดถึงครับคุณผู้ชม
มาวันนี้ยอดนครนายกเริ่มอาการไม่ดีกระสับกระส่ายไม่มีแรง
เพราะว่าท่านไม่กินข้าวมายี่สิบกว่าวันแล้วดื่มแต่นมฮะ
พอเห็นอาการไม่ค่อยดีแล้วก็เรียกกู้ภัยมาช่วย
พอมาตรวจสอบสัญญาณชีพปรากฏว่าคุณยอดเสียชีวิตซะแล้วครับ
ก็มาคุยอย่างนี้แหละแล้วจะดึงกันไป ฮะ เครียดเลยมาเจออย่างนี้ขึ้นอ่าคุยกัน คุยกันมาถึงเมื่อกี้นะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว อืม หมดเลยหมดเลย ยังนึกอยู่ว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องหยอกล้อมันจะต้องดึงมัน แล้วแล้ววันนี้หลวงพ่อมาเครียดเลยเนี่ย เครียดเลย เพิ่งมาถึงเหมือนกันครับ ครับ ครับ
จะต้องให้กำลังใจ แล้วก็จะต้อง ฉุดเลี้ยงลังเข้าไปให้ได้
ก็ที่พึ่งคือพอฟ้าเราจะได้เอออย่างน้อยเลยเขาก็มีมีมันสมองอยู่แล้ว
แต่ว่าลูกสาวของคุณยอดเนี่ยคุณผู้ชมครับเธอข้องใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณพ่อ
อยากจะชันสูตรศพของพ่อครับก็เลยจะส่งไปผ่าพิสูจน์เพื่อให้ได้ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ส่วนพิธีการเรื่องศพเนี่ยนะครับของคุณยอดนครนายกญาติจะนำศพไปตั้งสวดอภิธรรมที่วัดเอี่ยมประดิษฐ์ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ
ซึ่งเรื่องของการบำเพ็ญกุศลศพวันและเวลาเนี่ยเดี๋ยวญาติญาติจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยอดนครนายกเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับ เป็นตลกดังยุคแรกๆของเมืองไทย นอกจากวงการตลกแล้วนะครับ
ยอดนครนายกยังเคยทำงานกู้ภัยมาประมาณยี่สิบปีแล้วก็เคยเล่นการเมืองท้องถิ่นทำงานการเมืองท้องถิ่นเป็นถึงรองนายกเทศมนตรีเมืองคูคตปทุมธานีถึงห้าสมัยครับ
ขอแสดงความเสียใจกับคุณยอดนครนายกด้วยครับ
ก็เป็นการปิดตำนานอีกหนึ่งท่านนะคะ สำหรับตลกชื่อดังของเมือง ไทยในยุคที่ตลกเฟื่องฟูมากๆนะ คะแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับเราๆท่านๆหลายคนเช่นเดียวกันนะคะ โอ้ฮะ ครับ ฮะ